อยากจะรู้กันมากว่าเอ๊ะแล้วเสียงที่เกินมาอะสอสอเนาะ

แล้วก็อยากจะรู้ด้วยว่ามีสวคนไหนบ้าง
ท่าทีของสวแต่ละคนที่โหวตสนับสนุนคุณเศรษฐาทวีสินใช่ไหมคะ
ถ้าดูจำนวนสวเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่ดูจากเพจกราฟิกเนี่ย
ก็คือคุณเศรษฐาเนี่ยได้เสียงสวทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนที่โหวตเห็นชอบ

ไม่เห็นชอบเนี่ยสิบสามถูกไหมคะ

เราไปไล่เรียงดูเขาบอกว่าตั้งแต่การเริ่มอภิปรายมาเนี่ย
ก็มีสวบางจำนวนเหมือนกันที่มีการอภิปรายแบบพุ่งเป้าตรงประเด็นเลย เอาเรื่องจริยธรรมของคุณเศรษฐา คือคนอื่นๆเนี่ยอภิปรายในวงกว้าง แต่แปดคนนี้ค่ะ
พูดตรงในประเด็นเรื่องของจริยธรรมมีคุณถวิลเปลี่ยนสีคุณดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม
คุณประพันธ์คูณมีพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร คุณเสรีสุวรรณภานนท์ คุณสมชายแสวงการ
คุณวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรคุณสุรทินพิจารณ์แปดคนหน้าจอนี้
คือจริยธรรมก็ตามที่คุณชูวิทย์แถลงนั่นแหละ

ความสื่อสัตว์สุจริตอะไรใดต่างนะคะ
ส่วนกลุ่มที่เคยแสดงจุดยืนในเรื่องนี้แต่ไม่ได้ลุกขึ้นอภิปรายแล้วก็ไม่ได้มาประชุม
เห็นใช่ไหมวันนี้มีใครหายไปที่เขาก็เป็นตัวตึงในสภาเหมือนกัน

คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะไงคะ
วันนี้ไม่ได้มาติดภารกิจที่วัดบางคลานค่ะพี่อุ๋ย

วันนี้เรามีข่าววัดบังคลานไหมไม่มีใช่ไหม

ก็ติดภารกิจก็เทียบเท่าไม่โหวตไหมอะก็เสียงก็หายไป
คุณพิรศักดิ์พอจิตนะคะมาแต่ไม่ได้ลุกขึ้นอภิปรายค่ะ
คุณจเด็ดอินสว่างมาแต่ก็ไม่ได้ลุกขึ้นอภิปรายเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนในจำนวนงดออกเสียงหกสิบแปดคนเนี่ย
พบเหล่าทัพยังคงยึดมั่นในจุดยืน
ที่ไม่ว่าฝั่งไหนยังที่เขาบอกว่าเขาจะไม่ไม่ออกเสียงอะค่ะ

หลัดกระทรวงกลาโหมงดออกเสียงนะคะ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดไม่ลงคะแนนค่ะ
พบทบผู้บัญชาการทหารบก
ไม่ได้มาประชุมเพราะว่าติดภารกิจที่ภาคใต้
ผู้บัญชาการทหารเรืองดออกเสียง
ผู้บัญชาการทหารอากาศงดออกเสียง

ก็งดออกเสียงเช่นเดียวกันนะคะ
อันนี้คือท่านขึ้นแจ้ง
ตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนที่จะมีการโหวตอีกอะ

ขึ้นแจ้งต่อที่ประชุมว่าท่านงดออกเสียง

แต่ถ้าไม่ลงคะแนนก็คือท่านไม่ได้ลงคะแนนเลย

ไม่ตอบว่าจะเห็นชอบหรือจะไม่เห็นชอบ

ทุกท่านจะเป็นสวโดยตำแหน่งนะฮะ

ทีนี้มีคุณประพันธ์คูณมี

อันนี้ก็รู้สึกว่าจะงดออกเสียงด้วยเหมือนกัน

จะเป็นสิบสามที่โหวตเห็นชอบให้คุณพิทาหรือเปล่าใช่ไหม

คนที่ไม่เห็นชอบให้คุณเศรษฐาเป็นนายกมี สิบสาม คนสำหรับส่วนของสว.

พลเรือเอกพจุลตามประทีป

พลเอกอุดมชัยธรรมาสาโรรัฐ
แล้วก็พลเรือเอกนพดลโชคระดา
นะคะ อ่า ทุกผู้ชมครับ
มาดูสวสายทหารหน่อย

สวสายทหารที่โหวตหนุนคุณเศรษฐาทั้งหมดเนี่ย
มีอยู่สิบเอ็ดเสียงด้วยกัน
คนนี้อรัชพรรู้จักใช่ไหม

น้องชายบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชา

อันนี้จะเรียกว่าเป็นสวสายลุงตู่ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ

พลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ์
วันนี้เนี่ยตอนจัดรายการพิเศษ
ตั้งแต่บ่ายสองครึ่งทางไทยรัฐทีวีเนี่ย
ผมก็จัดร่วมกับคุณเชิญแขกรับเชิญมามีคุณจตุพรพรมพันธ์
อาจารย์สุขุมนวลสกุลแล้วก็คุณสิทธาธิวารี
ตอนที่ในที่ประชุมรัฐสภาเริ่มโหวตนะ

ขอดูเมื่อสักครู่นี้หน่อยอย่าเพิ่งเอาไปไหนอินโฟเมื่อกี้นะฮะ

คุณจตุพรบอกว่าถ้าจะดูเลยนะ
คือทีแรกเนี่ยทั้งสามคนผมถามว่าวันนี้คุณเศรษฐาผ่านไหม

ทั้งสามคนเนี่ยบอกผ่าน

แต่ถ้าจะเอาชัวร์เนี่ยว่าผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย
บอกเดี๋ยวดูเริ่มโหวตเนี่ย

ให้ดูตัวอักษรเนี่ยให้ดูสวคนที่สิบสามเลยไม่ต้องดูไกล

เพราะว่าชื่อสวคือกไก่เนี่ย
ท่านมาก่อนเลยพลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ์
แต่ความจริงมีสวท่านหนึ่งจะมาตั้งแต่คนที่สาม
คือในกันธนพักพวิน
แต่คุณจตุพรบอกรอดูคนที่สิบสาม
พลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ์ ถ้าเห็นชอบนะ นี่นี่นี่
ค่ะ ผ่านชัวร์ฉลุย
แค่คนนี้คนเดียววัดได้อย่างนั้นเลยเหรอคะ
อ๋อ แล้ว

เป็นอย่างนั้นจริงอาจจะมีไม่เห็นชอบบ้าง
งดออกเสียงบ้างแต่เป็นยังไงได้
เป็นไปตามที่คุณเศรษฐาคุณที่คุณจุตภรบอกเลยนะฮะ
ค่ะ นี่คือสิบเอ็ดคนนะฮะสำหรับพลเอกนะฮะ
ที่เป็นอดีตทหารนะครับที่โหวตเห็นชอบ
ให้กับคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ ค่ะ
ก็มีพักสองลุงมาแล้วก็ไม่แปลกใจหรอก